คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ

แต่ใจคนกาลสินไม่ดำนะจ๊ะ

จอดติดอยู่ที่สี่แยกไฟแดง

ทำไมรู้จักผู้ชายเข้ามาทำร้ายร่างกาย

เป็นเมืองที่คนใจไม่ดำเพราะมีผู้ชาย

ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ

ระบุข้อความบอกว่าไม่รู้คลั่งอะไรหรือยังไงนะ

วีดีโอก็ตามภาพเลยค่ะ

ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปจะเห็นนะครับคุณผู้ชม
ผู้ชายเสื้อยืดลักษณะสีเขียวหน่อยไหม
กางเกงขาสั้นค่ะเดินเข้าไปชกต่อย

ติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยก

ก่อนที่จะมีชายวัยรุ่นซึ่งเป็นพลเมืองดี

รัวหมัดใส่ไม่ยั้งเลยนะคะ
ก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์ของพลเมืองดีล้มลง

เรื่องมันสงบลงแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปค่ะ
ล่าสุดคลิปนี้หลังจากที่เผยแพร่ออกไป
ทางตำรวจสพเมืองกาลสินก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
รู้แล้วนะคะว่าคนที่ถูกทำร้ายคือใคร

ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเธอชื่อว่านางสาวทิพวรรณปรีพัฒน์อายุ สามสิบเก้า ปีเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง

ส่วนผู้ชายพลเมืองดีน้องเป็นวัยรุ่นนะคะอายุสิบหกปี

ชื่อว่านายจิตปกรณ์อุ่นบุญ
น้องเป็นนักศึกษาชั้นปวชปีที่สอง
วิทยาลัยเทคนิคกาลสินนะคะ
ทั้งคู่คุณผู้ชมนี่ค่ะเดินทางมาที่โรงพักเรียบร้อยแล้ว
มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายที่ก่อเหตุ
แล้วตำรวจรู้ว่าตอนนี้รู้แล้วนะคะ
ว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุเป็นใครยังไง
คุณผู้หญิงที่เธอถูกทำร้ายร่างกาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณช่วงเย็นของวันที่

หลังจากที่เธอเลิกงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
กระทั่งไปจอดรถติดไฟแดงอยู่ตรงบริเวณสี่แยกทุ่งมนต์
ก็มีผู้ชายคนนั้นแหละเข้ามาก่อเหตุทำร้ายร่างกายเธอ
ชี้หน้าด่าทอเธอด้วยถ้อยคำหยาบคล้าย
ถามว่ารู้จักกันไหมมีเรื่องกันมาก่อนไหม
ไม่เลยค่ะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
จนกระทั่งพอเหตุการณ์ผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง
ผู้ชายที่เป็นพลเมืองดีที่จอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่
ข้างก็เลยเข้ามาช่วยห้ามปลาม
แต่ก็ไม่วายค่ะผู้ชายคลั่งคนนั้น
ก็รัวหมัดใส่น้องวัยรุ่นพลเมืองดีคนนั้นนะคะ
ขณะเกิดเหตุไม่ทราบตัวเธอเองบอกว่าไม่ทราบ
ว่ามีคนถ่ายคลิปวิดีโอไว้มาทราบจากโลกโซเชียล
เห็นไหมนี่คือดาบอีกด้านหนึ่งของโลกโซเชียลนะคะ

พลังโซเชียลช่วยแชร์กันจนกระทั่งเธอเห็นคลิปนี้

เช่นเดียวกับพลเมืองดีนะคะบอกว่าตั้งใจเลยตั้งใจเข้าไปช่วย
แต่กลับถูกทำร้ายร่างกายจนเจ็บตัวนะคะ
บอกว่าพอเห็นว่าคุณผู้หญิงคุณพี่ผู้หญิงปลอดภัยแล้ว
เธอก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากจุดนั้น
เพราะเกรงว่าคนก่อเหตุอาจจะมีอาวุธ
แล้วก็อยากให้ตำรวจจับตัวคนที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ
เราก็ได้เห็นน้ำใจนะวัยรุ่นน่ารักก็มีนะคะ
ไม่ใช่ว่ายกพวกตีกันตลอดอายุสิบหกปีเองค่ะ
แต่ว่ามีจิตสาธารณะพอเห็นคนอื่นเขาตกทุกข์ได้ยาก
ก็ไม่นิ่งดูดายนะคะไปช่วยเหลือค่ะ